มาตามความคืบหน้ากรณีที่เฮลิคอปเตอร์ของเหยี่ยวข่าวเจ็ดสี
ตกลงหลังจากที่ขึ้นบินออกจากจังหวัดสระบุรีจะไปลงที่ขอนแก่น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสายของวันพุธที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งชาวบ้านในจุดที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ก็มีการฝันเห็นผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ราย
ก็ทยอยเดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านค่ะ
โดยนี่ก็คือกลุ่มญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ

พื้นที่บ้านหูลิงตำบลวังแสงอำเภอชนบทที่ขอนแก่น
นำเครื่องเส้นไหว้คาวหวานไปจุดที่เกิดเหตุ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวานค่ะ
ซึ่งก็มีญาติของพันธ์ตำรวจเอกสินสมุทรสินเพตราผู้ช่วยนักบิน
รวมถึงญาติของผู้โดยสารสองรายก็คือ
นายรณกิจเพชรนินและนายสำเนาน้อยสกุล
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ส่วนญาติของนายเสกสรรวันนาผู้เป็นนักบินเนี่ย
ได้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าวานนี้กลุ่มญาติก็เข้าพบแพทย์
โรงพยาบาลศรีนครินทร์เพื่อที่จะเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อ
หรือว่า ดี เอ็น เอ เพื่อใช้ในการพิสูจน์อัตลักษณ์
เปรียบเทียบกับร่างผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายด้วย
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะคือก็มีรายงานข่าวแจ้งมานั่นแหละ
บอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสี่เราจำเขาเดิมจำสภาพศพเดิมไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าถูกไฟเผานะฮะแล้วก็ศพสองศพที่กระเด็นตกมา

ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุ
ของท่าอากาศยานในราชอาณาจักรของอากาศยานในราชอาณาจักรสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมนะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเป็นวันที่สองเมื่อวานนี้
แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างชิ้นส่วนของเฮลิคอปเตอร์

หลังจากนั้นก็จะสรุปรายงานส่งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
และในวันนี้นะคะจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปเก็บกู้ซากเฮลิคอปเตอร์เอาไปไว้ที่ศูนย์ฝึกการบิน

แล้วก็รอจนกว่าจะสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ได้นะคะ

เจ้าของที่นาบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
มีการนำเครื่องเส้นไหว้คาหวานแล้วก็น้ำดื่มสี่ชุด
เส้นไหว้รวมถึงอุทิศส่วนกุศล
ให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพนะคะ
เพื่อให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขติตามความเชื่อ
แล้วชาวบ้านเขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก

คืนนั้นนะคะฝันเห็นว่าผู้ชายคนนึงเนี่ย
เดินวนเวียนอยู่ในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วผู้ชายในฝันบอกด้วยว่าหิวข้าว

กลุ่มชาวบ้านเขาก็เลยนำเครื่องคาหวานมาเส้นไหว้
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวบ้านที่เขาไปพบ
ชิ้นส่วนใบหน้าของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็เลยรีบแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านว่าที่ร้อยตรีอัธยาลาบมาก
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานขอนแก่นก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ที่ลงไปตรวจจุดที่เกิดเหตุเป็นวันที่สอง
ของทางคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุของอากาศยานในราชอาณาจักรเนี่ย
เพราะว่าตรงนั้นคุณผู้ชมมันเป็นหลุมลึกประมาณสักเมตรครึ่ง
แล้วก็มีการกั้นพื้นที่โดยรอบไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ที่ตกกระจายอยู่บริเวณนั้น
จนถึงตอนนี้จากการตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ยังไม่เจอนะคะกล่องดำหรือว่ากล่องบันทึกการสนทนา

เพราะว่าถ้าเจอจะได้เป็นข้อมูลแล้วก็รู้สาเหตุของการที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ตกได้
เป็นสิ่งที่สำคัญมากทางคณะกรรมการบอกว่าต้องตรวจสอบหลายอย่าง
ทั้งเรียกบริษัทของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มาแสดงเอกสารหลักฐาน
แต่ว่าเบื้องต้นบริษัทยังไม่มีการติดต่อเข้ามา
แต่ทราบว่าได้มีการประสานกับตำรวจและญาติของผู้เสียชีวิตแล้ว
ช่วงเกิดเหตุยอมรับว่าทัศนวิสัยในการบินไม่ดี
เพราะมีการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่าเครื่องพยายามจะลงจอดฉุกเฉินแล้ว
และกระแทกกับคันนาจนเกิดการระเบิดขึ้น
บอกว่าไม่มีพนักงานช่างภาพหรือผู้สิทธิ์ข่าวของช่องเจ็ด
บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
โดยบอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่คนก็ประกอบด้วยนายรณกิจเพชรนิน
นายสำเนาน้อยสกุลเป็นผู้จัดการทีมถ่ายทำ
ซึ่งเป็นบริษัทที่รับจัดหาเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เช่าเหมาลำ
ให้บริการกับฝ่ายข่าวช่องเจ็ดสีเขา
ในการปฏิบัติภารกิจถ่ายทำและรายงานข่าวทางอากาศ
ของทีมเหยียวข่าวเจ็ดสี
ส่วนอีกสองคนก็คือนักบินแล้วก็ผู้ช่วยนักบินของ
ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับซึ่งเป็นบริษัทเจ้าของ
แต่สุดท้ายแล้วไม่มีช่างภาพผู้สื่อข่าว
ตามที่ปรากฏในรายงานข่าวของสื่อมวลชนหลายสำนัก
มีการชี้แจงมีการโพสต์ออกมาในโลกโซเชียลนะฮะ

ว่าสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างไร
แล้วก็การกู้ซากเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะวันนี้